ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้าน
มีบ้านหลังนึงค่ะเจ้าของบ้านเป็นพนักงานเวรเปรย์
อยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
เจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าโอ้โหเพื่อนบ้านไม่ไหวเลยอะ
วันดีคืนดีก็ปลาขวดเข้ามาในบ้าน
สุดท้ายถึงขั้นมาหาถึงหน้าบ้านแล้วก็ท้าต่อยหน้าบ้านเลยนะ
แล้วบ้านเขามีกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คือเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตกใจในบ้านลูกเมียก็อยู่ด้วย

นี่คือเพื่อนบ้านขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านนะคะ ครับ
แล้วมาท้าต่อยนะคะบอกมามาต่อยแบบตัวต่อตัวอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวตัวเลยนะ
เจ้าของบ้านก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะบอกว่าจะยังไงดีเนี่ย
แล้วเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้
เป็นพนักงานเวรเปรย์โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาบอกว่าเขากับในต่อเป็นเพื่อนบ้าน
บ้านอยู่ติดกันเป็นเพื่อนบ้านกันมาห้าปีกว่าแล้ว
ที่ผ่านมาก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อน
ที่บ้านของคุณชาติสยามอะค่ะ
เขาบอกว่าอยู่กันสามคนกับพ่อแม่ลูก
เมื่อวานนี้ตัวเองเข้าเวรที่โรงพยาบาล
ทุ่มภรรยาโทรมาบอกว่ามีรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน

ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดผ่านโทรศัพท์มือถือดู
ก็เห็นว่าอ้าวเพื่อนบ้านขี่รถจักรยานยนต์มา

คือตะโกนใส่กล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะคะ
คือเพื่อนบ้านรู้ว่าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยขี่มาแล้วตะโกนด่าผ่านกล้องอะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้านไป
คว่างขวดเบียร์เข้ามาในบ้านของคุณชาติสยามด้วยนะคะ
คุณชาติสยามบอกว่าโอ้โหเห็นภาพแบบนี้
ดูกล้องวงจรปิดในมือถือของตัวเอง

กลับเข้าบ้านจะต้องมาต่อว่าหน่อย

เห็นในต่อเพื่อนบ้านคนเดิม
ยืนถือมีดอยู่กลางถนน
ทำท่าจะเข้ามาแทงด้วยค่ะ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก
ช่วงปีมาเนี่ยค่ะในต่อเพื่อนบ้าน
โยนขยะออกมาจากหน้าต่างห้องบ้างล่ะ
แล้วขยะมันมาตกใส่บ้านของคุณชาติสยาม

เขาก็ไม่อยากจะคิดอะไรไม่อยากจะถือสา

แต่โอ้โหช่วงเดือนนี้

ทนไม่ไหวจริงทนไม่ไหวถึงขั้น
ไปคุยกับแม่ในต่อเพื่อนบ้านนะคะ
คือในต่อจงใจ

มาใส่หลังคาบ้านคุณชาติสยามเขา

เศษแก้วเศษกระจกแตกระจาย

เพื่อเป็นหลักฐานเขาก็บอกแอบเสียดายเหมือนกันอะ

แล้วในต่อเนี่ยนะเพื่อนบ้านคนนี้
ชอบเลือกเวลามาก่อกวน

แล้วในบ้านก็เหลือแต่ลูกเมียไงคะ

เคยไปขอร้องแม่ของในต่อว่าเตือนลูกชายได้ไหม

ก็จะมาขอโทษแทนทุกครั้ง

ญาติเองยังไม่รู้จะห้ามยังไงเลยอะ
บิ้ลเครื่องอะไรเงี้ยดื่นที่หนึ่งที่สองเนี้ย ไม่หลับไม่นอนขับมอไซค์ปื๊ดไปปื๊ดมาประจำก่อนหน้าก่อนหน้านี้เขาปลา ปลาขวดเบียร์ออกจากจาก บ้านเขาชั้นสองแต่เขาไม่ได้เปิดหน้าต่าง
ปลาทะลุกระจกออกมา กระจกบ้านเขาแตกแล้วก็ลงมาที่บ้านผมอะ กระจกขวดเกิดที่แตกเกินเลยทั้งหลังก็ปลาของมาปลาครีม ปลาขยะปลาก้นบุหรี่อะไรเข้ามาเนี่ยเยอะ
ผมยังนึกไม่ออกว่าผมไปทำอะไรเขานะผมไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร
ก็เลยเพราะว่าผมทำแต่งานวัน

ไม่เคยได้ไปสูงสิงอะไรเขาไม่เคยสูงสิงไม่เคยอะไร
เมื่อคืนนี้มันมันไม่ได้จริงเพราะเมียกับลูก
อยู่กลางคืนด้วยใช่ไหมผมก็กลัวเขาจะปีนเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าอาการเขามันไม่ปกติ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตคุยกับคุณแม่ของในต่อนะคะ
คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
คุณผู้ชมค่ะคุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าในต่อลูกแม่ป่วยจิตเวชค่ะ

มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่ว่าระยะหลังลูกชายไม่ยอมกินยา
แม่ห้ามตลอดนะแม่บอก
ห้ามตลอดว่าอย่าไปก่อกวนเพื่อนบ้าน
แต่ว่าลูกชายก็ด่าแม่กลับด้วย

คือเพื่อนบ้านเขาเป็นคนดีจริงมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกัน
แม่เลยบอกว่าแม่ขอโทษนะเดี๋ยวหลังจากนี้
จะพาลูกชายไปรักษาอย่างจริงจังค่ะ
เขาไม่มีอะไรเลยคุณแขกกับที่บ้านนี่นะไม่มีอะไรหรอกแต่นี่พอเวลาพอลมขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนั้น ก็บอกก็นั่นนะก็

ทีนั่นพี่สาวก็เตือนอะไรนี่แล้วมันก็ไม่ค่อยฟัง เราก็อยากจะพาไปหาหมอมันไม่ยอมฉีดยา เหรอครับอ๋อ อืมอืมก็คือมันหมายว่าป่วยเป็นจิต
เบี้ยนิดๆอ๋อมา เป็นเลยใช่ไหม เป็น เป็นเลยแล้วก็ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปให้ยากินเขาไม่กินเขาไม่กิน เตือนเตือน แต่คราวนี้จะบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรอีกนะเขาเอาเรื่องนะบอกนี้ จะบอก อ๋อตลอด แล้วคุณแม่ ใช่ ใช่อ๋อครับผม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายตัวในศักดิ์สยาม
ก็ตัดสินใจลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพพระนครศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว

คือเขาบอกว่าต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพราะกลัวว่าถ้าในต่อยังไม่เลิกพฤติกรรม

ถ้าเกิดยังทำอีกก็คงจะต้องแจ้งความแล้วแหละ
ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วแหละ
แต่สุดท้ายนะคะพอมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
ตำรวจก็เลยขอไปที่บ้านของทั้งคู่อะนะ
ไกล่เกลี่ยให้จบเรื่อง
แต่ทางฝั่งในต่อเหมือนกับไม่ได้ออกมาคุย
เนี่ยค่ะปิดบ้านแบบนี้ก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือ

บอกว่าเดี๋ยวจะขอคุยเมื่อพร้อม
แบบนี้นะคะเนี่ยตำรวจไปช่วยคุยให้

คือพอมันเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
สิ่งที่แหม่ดูแล้วมันมันน่าห่วงที่สุด

ทีนี้ แต่ต้องตำรวจหรือชาวบ้าน

จะไปรักษาจริงจังก็ต้องดำเนินการ
ใช่ คือญาติพี่น้อง
คนใกล้ชิดคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันจะบอกว่า
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอยากทำอะไรก็ทำเลย